ไปดูคลิปหลอนๆกันหน่อยนะคะ มีชาวบ้านไปกรีดยางตอนตีสอง แล้วเห็นแสงไฟแวบแวบแวบแวบบนต้นยาง คุณผู้ชมคิดว่ามันคืออะไรคะ? โอ้ อุ๊ย อืม
ค่ายหนึ่งบอกว่าเอ๊ะมันเป็นตาของสัตว์หรือเปล่าบางคนบอกว่าตานกฮูกนะคะ เออแต่บางคนบอกว่ามันเป็นเรื่อง เออ
ลี้ลับเรื่องอาถรรพ์อาจจะเป็นผีโพรง
หรือผีกระสือ นะคะ อืม
แล้วชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บางคนบอกว่า
ลักษณะอาการแบบนี้มีแสงวิบวับวิบวับออกส้มเหลืองเนี่ย

แสงเนี่ยจะลอยไปลอยมาบนยอดต้นยางพาราครับ

เขาบอกว่าพยายามเอาไฟฉายส่องไปนะคะ

ก็มีอีกอันนี้นี่ไงนี่ไง
คือถ้ามันเป็นตาสัตว์ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะเออก็แปลกนะคะ

แล้วมาเจอแสงไฟแบบนี้ช่วยดูหน่อย
คุณผู้ชมดูแล้วคิดว่าเป็นอะไรคะ

นึกว่าภาคใต้เห็นว่ากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
ค่ะ มาขับวินมอเตอร์ไซค์ไหม ครับ